มาถึงเรื่องความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ทางภาคอีสานกับเรื่องของผีปอบ
เวลามีคนตายมีสัตว์เลี้ยงตายก็จะมีความเชื่อกันว่าเป็นมาจากผีปอบ

ใช่นะฮะชาวบ้านกรสินก็มีการลงขันเข้าไปจ้างทั้งบริษี
จ้างทั้งพระสงฆ์ครับทำพิธีปราบผีปอบครับ
นี่เลยชาวบ้านก็ไปนั่งรวมกันแบบนี้
ด้วยความเชื่อของเขาแหละครับกลางศาลที่ศาลกลางหมู่บ้านครับ
ที่บ้านนาบงหมู่ที่สามหมู่แปดหมู่สิบเอ็ด
ก็มีชาวบ้านสามหมู่บ้านเนี้ยคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ครอบครัว ของตำบลหนองสวงของอำเภอหนองกรุงศรีที่กาฬสินธุ์
ร่วมการประกอบพิธีไล่ผีปอบครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ประหลาด
คือชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตติดต่อกันสองคนแล้ว
กระบือสัตว์เลี้ยงล้มตายทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกว่าไม่ทราบสาเหตุ
ก็สงสัยตามความเชื่อว่ามันจะเป็นเพราะว่าผีปอบหรือเปล่า
ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นการกระทำของผีปอบที่วนเวียนอยู่ในหมู่บ้านกว่า สามสิบ ตัวทีเดียวนะครับ
แล้วก็คอยจ้องเอาชีวิตของชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยทนไม่ไหวครับ
ร่วมกันลงขันครอบครัวละหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ในการจับผีปอบ
เชิญพ่อหมอเป็นเกจิอาจารย์มีชื่อเสียงด้านการปราบผีปอบ
มาจากอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามพระอภิรักษ์วัดชัยวาน
ตำบลหนองสวงพร้อมกับพระสงฆ์และลูกศิษย์กว่า ยี่สิบ คน
ร่วมกันทำพิธีจับปอบเกจิเขาบอกว่าเป็นเป็นฤษี
จากนั้นร่างทรงและชาวบ้านก็ร่วมกันประกอบพิธีขับไล่
เอานำเขาเรียกว่าไม้งามเราจะเคยเห็นตามข่าวบ่อยไม้งามแบบนี้
ก็จะวิ่งไล่จับปอบที่สิงสถิตอยู่ตามสถานที่ต่าง
เพื่อจับผีปอบนำไปใส่บ้างไม้ไผ่ที่ปิดปากด้วยผ้ายัน
โดยจุดไหนที่มีผีปอบร่างทรงก็จะตีบริเวณนั้นครับ
จากนั้นก็ใช้เชือกที่ทำมาจากย่าแฝก
หรือชาวบ้านเรียกว่าย่าขาคล้องไปที่บริเวณที่มีผีปอบอยู่
จากนั้นก็ต้อนผีปอบเข้ากระบอกไม้ไผ่
โดยใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงจนสามารถจับผีปอบได้มากกว่าสามสิบตัว
ก่อนจะมีพิธีนำไปเผาทำลายต่อไป
อันนี้ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณด้วย

ทางด้านของในเทิดกุญชโมรินผู้ใหญ่บ้านที่บ้านนาบงบอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือความหวาดกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นครับ
ไปฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านนะครับ มีสิ่งไม่ดีในร่าง
นี่ แค่ปวดหัว นิดนิดหน่อยไปหาหมอ ก็มาเสียชีวิต

มีความดันเป็นเบาหวานแค่นั้นเอง
พอทีมข่าวไปถามชาวบ้านนะฮะ

ไม่เคยมีพิธีกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นมาก่อน
แต่ว่าหลังจากทำพิธีจับปอบเสร็จแล้ว
จะทำให้ชาวบ้านเกิดความสบายใจมากขึ้น

โดยพิธีกรรมดังกล่าวแม้เป็นเรื่องของความเชื่อ
แต่ว่าส่งผลดีด้านจิตใจของชาวบ้านแหละครับ

ว่ามีคนในหมู่บ้านตายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ

แต่ว่าสรุปแล้วสุดท้ายพิธีกรรมที่ทำไป
เขาสบายใจอยู่ร่วมกันต่อไปได้